แกเห็นว่ามันมีอะไรบางอย่างเป็นเหมือนน้ำมัน ไหลออกไหลออกมาจาก จากจุดที่ตะปูอะตอกไปที่เสาอะ ใต้เออ
จุดที่ตอกอะ มันเป็นรูปหัว
ผู้หญิงผมยาวแล้วมีแต่แล้วมีคอแล้วตาโบ เฮ้ย
เพื่อนที่กำลังยกไม้อยู่อยู่ก็ปล่อยไม้ลงแล้วก็ตะโกนเรียกชื่อ
ไอ้ตุ้มแล้วก็วิ่งหนีไปเลยแกค่อยๆเงยหน้าขึ้นไป
นั่งยองยิ้มแบบไม่มียิ้มแบบมีแต่เหงือกอะ
อยู่บนกอไม้ที่แกกำลังเอามือล้วงอะ

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล
ที่จะพร้อมเสิร์ฟความหลอนให้กับคุณผู้ชม

ลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ
แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรา
อย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
หวังว่าเราคงจะได้พบกันครับ
และในค่ำคืนวันนี้เรายังคงอยู่ในช่วงของการเว้นระยะห่าง
พูดคุยกันแบบวีดีโอคอร์
และแขกรับเชิญของเราพร้อมเป็นที่เรียบร้อย

ครับ สวัสดีครับ พี่แจ๊คสวัสดีครับทีมงาน
แล้วก็สวัสดีครับทุกๆท่านครับ
เพิ่งได้คุยเพิ่งได้เห็นหน้าค่าตากันวันนี้

แล้ววันนี้พี่มานะมาพร้อมกับเรื่องที่ต้องบอกว่า

เด็กวัดเจอผี

เป็นประสบการณ์ของคุณน้าผมเอง

ขอย้อนกลับไปนะประมาณ ห้า สิบถึงหกสิบ ปีได้เพราะว่า เอ่อ ห้าสิบครับ

สมัยที่แกเรียนประถม
ถ้าท่านถ้าทุกท่านได้ฟังเรื่อง
ถ้าพี่แจ็คจำได้เรื่องพูดพรายน้ำ

ตอนนั้นผมยังไม่เกิดมีแต่คุณแม่ที่เกิด

ว่าเด็กคนเนี้ย ไม่รอดนะ คือเหมือนกับจะเป็นหมอดูอยู่ที่ฝั่งนู้นน่ะ อืม
ยายพินแกขายตั๋วอยู่ที่ท่าเรืออ่าท่าเรือข้ามฟากนะ
แล้วหมอดูก็ทักว่าเด็กคนนี้นะ ต้องพาไปหาท้าวกุเวรนะ
ฝากให้เป็นลูกท่านแค่เนี้ยคือยายผินแกสงสารเลย
เพราะงั้นเวลาเวลาเด็กคนนี้จะทำอะไรจะเล่นอะไรจะโดนห้ามไปหมด
อะอย่าเอาถุงร้อนมาเล่นนะมันเป็นถุงใส่บาตร คือไม่ให้ไม่ให้อะอืม
หนังกระติกนี่ก็อย่าเล่นนะก็เอาไว้มัดถุงใส่บาตร
หม้อนั้นก็อย่าเล่นเอาไว้ทำกับข้าวใส่บาตรอย่าไปเล่นริมน้ำ
อย่าไปเล่นในวัดอย่าไปเล่นอยู่ติดวัดไงครับ
อย่าไปเล่นในบ่อเต่านะคือกลัวว่าจะเป็นอะไรไป
ห้ามนี่ห้ามนั่นห้ามนี่อะไรอย่างเงี้ย ใช่

ตอนนั้นตัวยายผินเองเขาก็ไม่รู้ว่า จะไปหาท้าวโกเวรที่ไหน
คราวนี้ก็เลยพาน้าตุ้มเนี่ยไปฝากไว้กับหลวงตาที่วัดแห่งหนึ่ง อ่า ก็วัดแถบฝั่งธน
ให้อยู่เป็นเด็กวัดไปอยู่กับหลวงตาแล้วก็ย้ายจากที่เดิมเนี่ย
มาเรียน มาเรียนที่โรงเรียนประถมที่ติดกับวัดนั่นแหละ
ที่วัดเนี้ยฝั่งธนนะมันก็จะประมาณว่ามีวัดอยู่ใกล้ๆกัน สามสี่ วัด
คือถ้าท่านเคยนึกถึงแบบ สมัยก่อนนะ บางกอกน้อยบางกอกใหญ่
อะไรพวกเนี้ย ห้าสิบปีที่แล้วอะ มันจะไม่มีอะไรเลย อืม
ยังเป็นถนนลูกรังเป็นโคลนเป็นแบบเป็นทุ่งอะไรลักษณะนี้
น้าตุ้มก็ออกจากป สี่จากโรงเรียนเดิมนะแล้วก็ไปป หก
เออปห้าปหกปเจ็ดที่โรงเรียนนั่นแหละ
ใกล้ๆกับวัดติดกับวัดเลย ที่วัดเนี่ย มันจะติดคลองเล็ก
พระที่นี่ก็พายเรือออกบินทบาทด้วย แล้วตอนฝนตกเนี่ยนะ
ท่านลองนึกถึงนะไม่ต้องพูดถึงเลย ที่นี่มีป่าช้า
แล้วป่าช้าที่นี่ก็ติดคลองเวลาน้ำท่วมน่ะ
มันก็จะตุ๊บป่องตุ๊บป่องจะมีหัวกะโหลกลอยแล้ว
คือแบบที่ยังไม่ได้เผาอะ พวกปลาหลงปลาไหลก็จะชุกชุม
โดยเฉพาะบริเวณก็ตัวจะอ้วนๆหน่อย กลับมาเรื่องของน้าตุ้ม ครับ
น้าตุ้มเนี่ย แกเป็นคนที่ค่อนข้างสนอยากรู้อยากเห็น
และที่สำคัญคือแกไม่กลัวผีตั้งแต่เด็กแล้ว
แต่อยากรู้อยากเห็น แล้วมา แกมาโดนเอาเรื่องแรกเนี่ย
ในตอนที่คุณยาย พาน้าตุ้มไปฝากหลวงตาวันแรกที่พาเขาไป
ยายก็พาเด็กชายตุ้มไป พอไปถึงหน้าวัดมันเป็นซุ้มใช่ไหม
ซุ้มซุ้มหน้าประตูเป็นซุ้มเก่าๆวันนั้นมีสวดพานยักษ์กัน ครับ อื
มันมีเสียงดังเสียงสวดอะดังออกมาจากในวัด ครับ
กำลังจะเข้าซุ้มหน้าวัดแล้วน้าตุ้มเขาเล่าว่าในจังหวะนั้นนะ
ในจังหวะนั้นกำลังจูงมือกับยายอยู่เลย
แกเห็นเหมือนมีคนตัวใหญ่ใหญ่อะ หลายหลายคนอะหลายหลายคนอะ
มองเห็นเป็น ลางๆเหมือนโปร่งแสงอะ มองเห็นเลยว่าเป็นตัวคนกำลังวิ่ง ครับ ครับ
วู้ พุ่งออกมา จากในวัดอะแล้ว พุ่ง ผ่านประตูวัดออกไปแล้วไปซ้ายไปขวาเออเออ เออเออเออ
เป็นตัวสูงสูงใหญ่ใหญ่นะวิ่งผ่านตัวเด็กชายตุ้มไป
เหมือนสสารผ่านร่างอะ น้าตุ้มเล่าให้ฟังว่าในตอนที่พุ่งผ่านตัวเนี่ย
มันมันมันเหมือนกับมันมีมันมีอะไรมันทำให้ตัวเราสั่น แกก็ แก อ่า เออเออเออ
อ่า คือยายเห็นอาการนะตุ้มเฮ้ยทำไมสั่นอย่างนี้เนี่ยมาถึงวัด
เอาแล้วใจใจเสียแล้วไงเข้าวัดมีอาการไม่ปกติแล้ว
เข้าไปหาหลวงตาขอน้ำมนต์มารด หลังจากนั้นมาก็ฝากตัวเป็นลูกศิษย์
หลวงตามาตั้งแต่บัดนั้นเป็นเด็กวัดมาตั้งแต่บัดนั้น
แล้วคราวนี้ แกก็เล่าว่า ไอ้ห้องที่แกอยู่นะ
ห้องที่น้าอยู่อะนะ ทำจากฝาโลงศพ
คือสมัยนั้นมันไม่มีไม้นะแต่ท่านอาจจะเคยได้ยินทำจากฝาโลง
มันก็มีพวกฝาโลงนี่แหละไม้ที่ทำโลงนี่แหละ
ในช่วงแรกๆที่อยู่วัดก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรมาก
ก็นอนกับเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วก็หมาอีกตัวหนึ่งอืม
ขอโทษทีสุนัขตัวหนึ่ง นอนในห้องเดียวกันสามชีวิต
ในห้อง เล็กนะทุกท่านจินตนาการเป็นไม้ห้องเล็ก
แล้วมันจะมีเสาอยู่กลางห้อง ไม่รู้หรอกว่าเป็นเสาอะไร ครับ
มีวันหนึ่งน้าตุ้มต้องขึงขึงมุ้งเอง
ก็เลยเอาตะปูไปตอกทำหัวมุ้งที่เสาอันนั้น
ป๊อกป๊อกป๊อก ป๊อก แล้วเอามุ้งอะมาเกี่ยวไว้ ครับครับ
อะก็นอนกันไปไม่ได้เอะใจอะไรแต่ สุนัขที่เลี้ยงไว้อะ เออ
หอนทั้งคืน แกก็หลับหลับตื่นตื่นเงี้ย อืม
เงียบได้แล้วจะหลับแกก็ นอนไปแล้วก็หอนอีกแล้ว ครับ
แกก็บอกว่าไม่รู้หอนอะไรหอนแล้วก็มองไปในห้อง
มองไปรอบๆบริเวณห้องนั่นแหละ พอมาตื่นเช้า
ต้องตามพระไปบิณฑบาต ก็จะไปปลดหัวมุ้ง
เห็นว่ามันมีอะไรบางอย่างเป็นเหมือนน้ำมัน
ไหลออกไหลออกมาจากจากจุดที่ตะปูอะตอกไปที่เสาอะ
แกก็ ไปแตะแล้วมาดูมันเป็นน้ำมันนะครับครับ
มันไหล ออกมามันก็แกก็ดูตามไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งเออ
ใต้ใต้ใต้จุดที่ตอกอะ มันเป็นรูป
หัว ผู้หญิงผมยาวแล้วมีแต่แล้วมีคออ่าอ่า
แล้วตาโบ ขึ้นเป็นเหมือนกับรอยแกะสลักอะ ฮะ เฮ้ย
แล้วน้ำมันที่ไหลมันก็ไหลผ่านหน้าไป เออ
ก็ตกใจแกก็ตกใจกันก็วิ่งไปที่กุฏิหลวงตาบอก
หลวงตาครับหลวงตาครับทำไมมีน้ำมันออกมาจากเสาเนี่ย
ครับ หลวงตาก็บอกว่าไปถอนมาเถอะลูก
แล้วยกมือขอคำมาก่อนนะนั่นน่ะเสาตกน้ำมัน อือหือ
แกแกก็ไปถอนแกก็ไปถอนแล้วพอถอนแกบอกว่าตอนนั้นน่ะ
ยื้ออยู่นานเนี่ยยื้อยังไงก็ไม่ออกตะปูดึงก็ไม่ออก
หลวงตาก็เลยมาบอกว่าขอขมาหรือยัง ก็เลยยังไม่ได้ขอขมา
ครับ แล้วตุ้มแกก็เลยก้มกราบขอขมาแค่นั้นแหละ
ก็ดึงพวกอะออกแล้ว แต่พอดึงน้ำมันก็ยัง อืม
น้ำมันก็ยังมีไหลอยู่นะ ครับ พอมาตอนเย็นก็แห้งไปแล้ว
แล้วรอยที่เป็นรูปผู้หญิงเนี่ยไม่มีแล้ว หายไปเลย อืม
เราก็เลยรู้ตอนนั้นว่าอ๋อในห้องเราเนี่ยมีเสาตกน้ำมันอยู่
ครับ แล้วหลังจากหลังหลังจากหลังจากเหตุการณ์นั้น
นอนห้องนี้ทีไร ไม่รู้ยังไงแกก็อืม
ฝันเห็นแต่ผีเกือบทุกคืน ตั้งแต่ตั้งแต่เหตุการณ์นั้นเป็นต้นมา
ฝันว่ามีผีมานั่งในห้องบ้างล่ะฝันว่ามีผีมานั่งอยู่บนหลังคากุฏิที่แกนอนบ้างอะ
ฝันว่า เดินเดินไปมีผีบนต้นไม้มามายื่นขออะไรอย่างเงี้ยปะแก อืม
แล้วในฝันแกก็วิ่งหนีนะแล้วก็ผวาตื่นคือฝันแบบนี้จนชิน
คราวนี้หลวงตาเนี่ยตอนหัวค่ำหัวค่ำ
ก็จะมีรับกิจนิมนต์ไปสวดศพ แกก็จะมักจะพาน้าตุ้มไปด้วย ครับ
เพราะไม่มีใครอยากไปไม่มีเด็กคนไหนไปด้วย แกก็เรียก
ตุ้มไปหาอะไรกินกันอะแล้วตุ้มก็จะรู้แล้ว
เพราะว่าไปหาอะไรกินกันแสดงไปรับกิจนิมนต์ไปงานสวดศพ
น้าตุ้มก็ต้องได้ขนมได้ขนมกินเพราะว่าทางไปเนี่ย
มันเป็นทางเปลี่ยวมันมีแต่ทุ่งหญ้าสูงสูงสูงสูง
แล้วก็เดินบนทางดินไปออกไปจากวัดไปที่ชุมชนไปวัดอีกวัดหนึ่ง
วันนั้นแกก็เดินไปแกเดินตามหลวงตาไปมีกระบอกไฟฉายกระบอกหนึ่ง
เดิน ตามหลังไปจำได้แม่นเลย แกบอกว่าวันนั้นเนี่ยมีแสงจันทร์อยู่ อืม
ทุกท่านลองนึกถึงนะครับ ด้วยความเป็นเด็กอะ
ไฟอะก็จะไม่สาด ส่องอยู่ที่เดียวหรอก อืม
ก็ต้องปัดซ้ายทีขวาที ซ้ายที อ่าส่องที่ทุ่งบ้างอ่า อะใช่ ใช่ใช่
มันไปไกลแค่ไหนส่องบนฟ้าส่องพระจันทร์บ้างอะไรบ้าง อ่า
ก็ส่องเล่นซนไปเรื่อยๆหลวงตาก็ไม่ได้ว่าอะไร
ส่องไปส่องมาแกดันหันไปส่องด้านหลังด้านหลังตัวเอง อืม
แกกระโดดโยงเลยก็บอกว่า หลวงตาหลวงตามีแมวดำตัวใหญ่
ตัวใหญ่เท่าตัวใหญ่กว่าคนอีกอะตัวเบลเลอร์เลย
มองมองมาที่น้าตุ้มแล้วกำลังเดินตามน้าตุ้มอยู่
แกกระโดดโยงไปเกาะจีวร ไปเกาะจีวรหลวงตาแล้วบอก
หลวงตาหลวงตาหลวงตาแมวยักษ์แมวยักษ์อยู่ด้านหลัง
แมวยักษ์อยู่ด้านหลัง หลวงตาก็หันไป ไม่มีอะไรตุ้ม
งั้นตุ้มมาเดินข้างหน้านี่แล้วก็ส่องไฟไปข้างหน้า
ไม่ต้องส่องที่อื่น นั่นแหละครับถึงได้ไปกันต่อ อืม
หลวงตาเนี่ยวันนั้นเนี่ยหลวงตาเริ่มรู้แล้ว
เด็กชายตุ้มเนี่ยมีอะไรบางอย่าง ครับ คราวนี้
อย่างที่บอกนะทุกท่าน วัดเนี้ย มีป่าช้า อืม
แล้วป่าช้าเนี่ยเป็นที่ที่ น้าตุ้มชอบไปเออแปลกนะ
ก็เลยถาม ว่าทำไมชอบไปป่าช้า แกบอกว่าไม่รู้ อืม
มันเงียบดี แล้วป่าช้าเนี้ยพื้นที่ของป่าช้านะครับ
ทุกท่านลองจินตนาการนะพี่แจ๊คนะ มันอยู่ติดกับโรงเรียน
พื้นที่ที่เป็นโรงเรียน แล้วมันก็จะมีพวกโต๊ะไม้ที่พังแล้ว
เก้าอี้เก่าเก่าที่มันเป็นผูกพังมีแบบ เศษไม้เป็นแผ่นแผ่นอะ ครับ
ก็วางกองกองกองกองกองตรงริมคลองตรงป่าช้าที่ติดกับป่าช้านี่แหละ
แล้วน้ำในคลองแล้วมันก็จะตื้นๆมีหญ้ามีแหนมีปลามีอะไร
เด็กชายตุ้ม อยาก รู้อยากเห็น ซนไงฮะเผื่อจะมีของที่อยู่ในลิ้นชักในตู้เอามาเล่นได้ อืม
ก็ไปเล่นกับเพื่อนเด็กวัดอีกคนหนึ่ง แล้วคราวนี้ปลามันเยอะ ครับ
ก็ลุยน้ำกันไปลุยน้ำไปดูไปเจอปลาไหลตัวมันอ้วนๆก็เลยลุยไปลุย ไป อืม
นะก็เดินลุยน้ำตื้นๆอะจ๋อมจ๋อมจ๋อมจ๋อมไปที่กองกอง
ไม้กองเดิมนั่นแหละ ที่มีปลาผุบผุบโผล่อยู่ด้านล่าง มีปลาเยอะนะตุ้มก็เอาไฟส่อง
ยกไม้อะ ยกขึ้น ยกขึ้น อะ อืม

ถูกไหมอะแล้วตุ้มไอ้ตุ้มล้วง
คราวนี้ พอล้วงเข้าไป

ครับ มันไม่ได้มีแต่แหนนะมันมีเศษผงอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเต็มเลี้ยว รู้ปุ๊บ อุ๊ย ครับ เออ มันมันเหม็นเหม็นอะ
มันกลิ่นมันเหม็นๆอะไอ้ไอ้ไอ้ไอ้เศษเศษเนี้ยไม่รู้เศษอะไร
ครับ สักพักหนึ่ง มันเริ่มมันเริ่มมีกลิ่นตลบอบอวนเป็นกลิ่นเหม็นเน่าอะ
ในบริเวณนั้นน่ะ ค่อยๆตลบอบอวนขึ้นตลบอบอวนขึ้น โครม
เพื่อนที่กำลังยกไม้อยู่อยู่ก็ปล่อยไม้ลงแล้วก็ตะโกนเรียกชื่อไอ้ตุ้ม
แล้วก็วิ่งหนีไปเลย ตุ้มก็งงว่าทำไมทิ้งเอาไม้ทิ้งลงมาล่ะ
ครับ ด้วยสัญชาตญาณอะ น้าตุ้มสัญชาตญาณน้าตุ้มแกค่อยๆเงยหน้าขึ้นไป
มีคนแก่ผอมไม่มีลูกตานั่งยองๆยิ้มแบบไม่มียิ้มแบบมีแต่เหงือกอะค่ะ
อยู่บนกอไม้ที่แก กำลังเอามือล้วงน่ะกำลังนั่งยองๆอยู่ แล้วมองลงมาที่แกอ่าอ่าอุ้ยครับ ครับ
เหมือนกับมองว่าทำอะไรกันอยู่
แกแหกปากร้องลั่นเลยอ้า อะไรประมาณนี้แล้วก็ น้ำหูน้ำคือเสียขวัญแล้วอะ เออเออเออ

คือผมผมผมว่าคือแกบอกว่า มันไม่พร้อมที่จะเจอแบบนี้
แล้วมันเสียขวัญอย่างแรงเลยแป๊บเดียว เพื่อนนะตุ้มที่ที่วิ่งไปอะ
คงคงจะไปตามพระพระเนนเนนอะมาช่วยกันหน่อยมาช่วยกันหน่อย
ก็เลยมาดูว่า เห็นนะเห็นเด็กชายตุ้มนั่ง อยู่บนน้ำตื้นๆ ครับ
ก้นจ้ำเบ้าร้องร้องไห้อยู่ ก็เข้าไปปลอบใจกัน
แล้วก็ช่วยๆกันรื้อดูว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมีกลิ่นอะไร อืม
ปรากฏว่าใต้กอเนี่ยมันมีศพลอยมาติดอยู่ เออ มันเป็นศพ
มันมันมันศพที่ไม่ครบตัวนะทุกท่าน มันเป็นศพที่โดนปลาแทะจนเละมาแล้ว ครับครับ
หลายวันอ๋อเหมือนเลยมีมีปลายปลาไหลห้วนอะ
ว่ายไปยุเยี่ยงชุมในโครงกระดูกนั่นแหละ
พอเปิดมาดูแล้วกลิ่นก็เลยคุ้งไปทั่วเลย
คือ คงจะลอยตามตามคลองมาพัดมา แล้วมาติดที่ป่าช้า ครับอืม
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ล้วงเข้าไปเนี่ยแน่นอนคือล้วงเข้าไปโทษนะฮะ ในคนตาย
คงจะล้วงเขาอ่า ใช่ โอ้ย เอ้ยครับ
เพราะว่าแล้วตุ้มแกบอกว่าแกล้วงล้วงเข้าไปลึกๆนะพอล้วงออกมาปั๊บ
คราวนี้มันไม่มีปลาแล้วมันมันมันเจอปลาเหมือนกันนะแต่จับไม่ได้เพราะมันลื่นมากค่ะ
แต่ออกมา ทำไมมันมีเศษผงอะ ติดเต็มแขนเลย อืม
เหมือนที่มันเป็นเหมือนกับที่มันแบบย่อยแล้วอะเละเละเละ เละเละ เละเต็มแขนเลยแล้วมันเหม็น เหม็นเน่า ครับ ครับ เออครับ
คราวนี้ ที่วัดเนี้ยจะมีพระอยู่รูปหนึ่ง ชื่อว่าพระรอง
กุฏิของพระรองจะเป็นสองชั้นนะจะอยู่ติดกับทุ่งหญ้ารกๆเป็นกุฏิไม้
พระรองอะจะอยู่ชั้นสอง และถ้ามองจากชั้นสองผ่านทางหน้าต่างออกไป
ระยะหนึ่ง ผ่านหญ้ารกๆไปก็จะเห็นป่าช้าป่าช้าเนี่ย ห่างออกไป
จะเห็นต้นมะพร้าวสองต้นที่ป่าช้าคือคือที่ป่าช้าที่วัดเนี้ยจะมีต้นมะพร้าวสูงมาก
สูงปริ๊ดเลยสูงสูงพิลึกอะ มีอยู่สองต้น ครับ
แล้วพระรองเนี่ยพอรู้ว่าน้าตุ้มเจอผี น้ารองก็เข้ามาหาพระพระรองก็เข้ามาหาบอกว่า อืม
ตุ้ม อยากเห็นเปรตไหม แน่
ก็เดินมาหามาตบเลยว่าอยากเห็นเปรตไหม ถ้าอยากเห็นเปรตนะอ่า
มากุฏิกู ตีหนึ่งตีสองเดี๋ยวกูปลุกครับ
คือน้าตุ้มก็บอกว่า ไอ้ตอนนั้นน่ะเออกลัวนะ
แต่อยากรู้ไงเพราะได้ฟัง เรื่องเปรตอะมาจากผู้ใหญ่มาจากมาจากยาย งง
ยายเล่าให้ฟังว่าอย่างนั้นอย่างนี้ตัวสูงอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้เราก็กลัวแต่เราก็อยากดู
คืนนั้นก็เลย ไปนอนกุฏิพระรอง อยากดูเปรตก็ไปนอน
พอเวลาสักตีหนึ่งตีสอง พระรองก็สะกิด
อืม ตุ้มก็ตื่นขึ้นมาเห็นพระรองกำลังนั่ง ครับ
นั่งพิงฝาที่มีหน้าต่าง แล้วก็ชี้อ่า
พระรองก็ชี้ชี้ไปที่ รอยแตกของไม้นะ ครับ
รอยแตกของไม้แล้วก็มีแบบเหมือนกับเอาสกรูมา
หมุนหมุนให้มันใหญ่ขึ้นเนี่ยมาชี้มาดูมาดู
ชี้ไปมือไปส่องดูดิไปส่องดูดิ เออเออ อะมานี่มานี่มาดูนี่มานี่
ตุ้มแกก็ค่อยนั่งขัดสมาธินะขัดขัดสมาธินะแล้วก็ก้มลงไป
มองมองผ่านรูเข้าไป ครับ แกว่าไงมะ เห็นเว้ย อืม
เห็นจริง ๆตัวผอม สูงมาก ค่ะ
ยังไงยังไงมันก็ไม่ใช่ต้นไม้
เพราะเห็นสองตน เดินอยู่

สูงกว่าต้นมะพร้าวสองต้นที่อยู่ที่ป่าช้าอีก
ถามว่าเห็นเป็นรูปร่างไหมเห็น แขนขายาว
ไม่ใส่อะไรเลย และผมยาว

เหมือนผิวหนังติดกระดูกอะ
น้าตุ้มแกก็นั่งดูอยู่นาน แกก็พึมพำอืม
เหมือนที่ยายเล่าให้ฟังเลยนะมีอยู่จริงด้วย อืมอืม
พระรองก็หันมาถามหันมาก็หันมาบอกว่าเป็นไง
ชัดไหมมึง มึงอะชอบไปเล่นที่ป่าช้า อ่า
ระวังให้ดีมึงจะเจอของดีเข้าสักวันหนึ่ง
อันนี้เป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจ ผมจะบอกว่าน้าตุ้ม มีอีกไหมอ่า
วันไหน เอ่อ หมดโควิดแล้วอะไรแล้ว เดี๋ยวพาผมไปหน่อยสิ
ผมอยากไป ดูเหมือนกัน ก็คุยอยู่อ่าอ่า
แกบอกว่า ภาพนั้นเนี่ยยังติดตาเห็นจนถึงทุกวันนี้ ครับ อืม
คือน้าตุ้มเนี่ยแกชอบไปอยู่ป่าช้าตอนเย็นๆ
ครับ นะพี่แจ๊คท่านผู้ฟังแล้วพอเลิกเรียนเนี่ย แกชอบไปเล่นที่ศาลาแถวนั้น
ผมถามว่า ไม่กลัวเหรอก็กลัวนะแต่ชอบไปไม่รู้เป็นอะไรอืม
พอตอนเรียนเนี่ยก็จะกลับมาที่วัดแล้วก็ ไปเล่นกระดานดำที่พวกเณรเขามีเอาไว้เรียน
อะไป เล่นกระดานดำไปตั้งโจทย์เลขกันอะไรกัน อืมอืม
บางวันเพื่อนเด็กวัดก็กลับมาก็มานั่งเล่นด้วยกันแถวนั้น คราวนี้ ที่ป่าช้าเนี่ยครับ
มันมีเนินดินฝังศพถูกไหมครับ และอย่างที่ผมบอกอะ อืม
ที่ผมเล่าให้ฟังว่ามันมีต้นมะพร้าวอยู่สองต้น ที่ สูงพิลึกพิลึกสูงมากๆเลย นะครับ
น้าตุ้มกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ก็คุยกันบอกว่า มองขึ้นไปข้างบน
ไอ้ลูกมะพร้าวเนี่ยน่าจะเอาลงมากินนะ แกสอง อืม
น้าตุ้มกับเพื่อนก็หาทางว่าเอ๊ะทำไงจะเอาลงมากิน
เพราะมันสูงมากก็พยายาม กันพยายามไปพยายามมา อืม
ช่วยกันขึ้นอะช่วยกันหาทางปีนขึ้นมาสุดท้าย
ก็เอาลูกมะพร้าวลงมากินได้ลูก ก็เฉาะกันแล้วก็กิน ปู๊ด ครับ
ดื่มน้ำมะพร้าวนะ แม่แกบอกมันหวานหวานมันหวานเจี๊ยบเลย
ชื่นใจจริงๆเลยครับ น้าตุ้มแกก็เลยเอาลูกมะพร้าวเนี่ย ครับ
วิ่งไปหาพระรอง พระพระพระพระ น้ำมะพร้าวเนี่ย หวานเจี๊ยบเลยนะ
อ่า อะ แล้วเอาจากไหนมา ก็เอามาจากต้นมะพร้าวที่ป่าช้าสองต้นนั่นไง
ครับ อ๋อเหรอ สบายแล้วมึงทำไมอะ น้ำเหลืองผี อะไรนะพระ อ่า เออ
มึงคิดว่าน้ำมะพร้าวที่ป่าช้ามันจะหวานได้ยังไงมันมีอะไรฝังอยู่ในดินอ่า
มึงคิดดิ ที่มึงกินน่ะ มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองของผีที่ฝังไว้ในป่าช้าทั้งนั้นแหละ ครับ
เออ ครับ แค่นั้นแหละ อ้วกทั้งคู่เลย เพื่อนน้าตุ้มไข้ขึ้นเลย ครับ
เลิกกินมะพร้าวไปหลายเดือนเลย คือโลกคือสมัยนั้นเน่ยเขายังเขาเขาไม่เผาศพใช่ไหม ค่ะ
เขาก็เก็บเอา ไว้แล้วเผาทีเดียว อืม ครับ พระรองบอกสบายละมึงน้ำเหลืองผี
เป็นไง บอกแล้วว่าอย่าไปเล่นที่ป่าช้า เป็นไงล่ะ เจอ ดีเข้าจนได้ เออครับ
คราวนี้ เรื่องที่ป่าช้าก็ยังไม่จบแกก็จะไปเล่นอยู่นะ
อยู่มาวันหนึ่งนะ แกกำลังเล่นอยู่คนเดียวไม่มีใคร ครับ
มันมีเสียง ในป่าช้าที่มันที่ที่มันมีเนินดินแล้วมีฝังศพแล้วมีสังกะสีครอบไว้
โครม แกก็ หันไปดู ไอ้เพิงสังกะสีอะ ที่มันบังฝนไว้อะอืม อืม
มันล้มลงมาแล้วก็โลง ศพเก่าๆที่มันผุแล้วอะครับ
มันก็ ล้มโครมลงมา ศพพวกกระดูกหรืออะไรพวกนี้มันก็ตกลงมา
คราวนี้มันก็มีพวก เหรียญเหรียญเหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาทอะไรพวกเนี้ย
เหรียญบาทเหรียญห้าบาทเนี่ยมันตกตกตกเต็มไปหมดเลย
เอ่อเหมือนกับเหมือนเงินปากผีใช่ไหมครับ
หรือ ไม่ก็ หรือที่เอาไว้ซื้อที่ในโลงศพนะ ครับครับ
น้าตุ้มก็เข้าไปดูโอ้เห็นเหรียญเยอะแยะเลยก็วิ่งไปหาหลวงตา อืม
หลวงตาครับหลวงตาครับ ที่ป่าช้าเนี่ย มีเหรียญห้าบาทเหรียญบาทเต็มไปหมดเลย
ผมขอได้ไหมครับ หลวงตาก็ บอกว่า จะขอก็ขอขมาก่อนละกัน อืมอืม
บอกเขานะ อยากอ่าผมอะมาอยู่วัดนี้ผมมาเรียน ครับ
อยากขอเงินไปซื้อขนมกินบอกเขาก่อนก่อน ที่จะหยิบ ตอนเย็นๆเนี่ย อืม
ที่วัดอ่าที่คลองเนี่ย มันก็จะมีคุณตาคนหนึ่ง พายเรือมาตามคลอง
มาจากสวนข้างใน พายมา ไปซื้อโอเลี้ยงที่ตลาด อืม
แล้วก็พายกลับมา น้าตุ้มก็เอาแล้ว วิ่งไปเอาตังค์มาสิบบาท ครับ
ยกมือไหว้ขอโทษนะครับขอเงินไปซื้อโอเลี้ยงหน่อยนะครับ อืม
นะแล้วก็หยิบเงินไปสิบบาท ฝากคุณตาพายเรือคนเนี้ย
ไปซื้อโอเลี้ยงมาด้วย แล้วก็นั่งรออยู่ที่อ่าริมริม ค่ะ
ริมคลองนั่นแหละ กินวันละถุงวันละถุงวันละถุง
ไม่บอกใครด้วยว่าเอาเงิน มาจากไหน พอทำ อย่างนี้มาหลายวันเข้าอืมอืม
มีอยู่วันหนึ่ง น้าตุ้มกำลังจะเอาเงินให้คุณตาท่านเนี่ย
แต่คุณปกติคุณตาเนี่ยจะไม่มาจอดจอดเรือแล้วมาคุยกับ
เด็กชายตุ้ม วันนี้มามามามาจอดเรือแล้วมาคุย ครับ
คำถามแรกที่ถามเด็กชายตุ้ม ตุ้ม มึงไปเอาเงินมาจากไหน
อืม ทำไมล่ะครับคือกูพายเรือไปเนี่ย
มีคนมาทักว่ากูรับใครมาด้วย อ่า คือมาหาว่าคุณตาคนเนี้ย
รับจ้างส่งคนไปตลาด ร้านโอเลี้ยงเนี่ยเขาเห็นคุณตาพายเรือมา ครับ
แต่ก่อนมาคน เดียว แต่หลังๆระยะหลังๆทำไมถึงมีคนซ้อนมาด้วย อืม
นั่งมา ด้วยกับแกแล้วมาขึ้นที่ท่าแล้วก็หายไปเลยครับ
แล้วก็เลยคิดว่า แกไปรับคนมาจากในสวนมาอ่ารับจ้างรับส่งคน
ครับ อ่า แกก็ถามอะไอ้ตุ้มเอาตังค์มาจากไหนทุกท่านพอรู้เท่านั้นแหละครับ
คุณตาแก ก็ตะโกนด่าเลยไอ้ตุ้มมึงเนี่ยทำให้ กูโดนผีหลอกอยู่ได้ อ่า อ่า
ก็ตบกระโหลกเลยแล้วก็บอกไม่แวะ แล้วก็ไม่แวะคุยกันไม่แวะไม่แวะ
รับไม่แวะฝา กรับฝาก ซื้อโอเลี้ยงอีกเลยคือมันมีคนเห็น คุณตาท่านเนี้ย เอ อ ๆ ๆ ครับ อืม
มีคนติดมาด้วย นั่ง มาด้วย แล้วก็นั่งเรือไปจนถึงท่าที่ตลาดครับ

เป็นคนที่นะ เจ้าของเหรียญนั่นแหละ เจ้าของเหรียญแหละ อืมอืมอืมครับ
วีรกรรมเยอะแกก็ซนอยู่นะคราวนี้พอแกโตเป็นหนุ่ม นะคือคืออ่า
แกก็บวชที่วัดนี้นะครับ แต่ว่าบวชตอนบวชเนี่ยไม่เจอ มาเพราะว่าตอนบวชเนี่ยแก
บอกแกตั้งใจมากแก ถู พื้นพระอุโบสถทุกวัน แล้วก็ มาเจออีกทีหนึ่งตอนหลังจากบวชอืม อืม ครับ
อืม ตอนนั้นก็เป็นหนุ่มแล้วแหละมีมอเตอร์ไซค์ขับแล้ว แต่ก็ยังคงไปไปมามา ครับ
เป็นธุระให้หลวงตาอยู่ มีครั้งหนึ่ง เพื่อนแกอยู่ที่วัดนี้ อืม
ก็โทรไปหานะตุ้มตุ้มวาน รบกวนขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งกูหน่อยที่อ่า
อีกอำเภอหนึ่งอะก็เลยมารับ เพื่อนที่ที่วัดแห่งเนี้ย อืม
ไปอีกวัดหนึ่ง ไอ้วัดปลายทางเนี่ยวัดที่ปลายทางเนี่ย ครับ
มันจะมีทางสามแพร่งมันก็จะมีไปวัดทางเหนือไปวัดทางใต้
นะ น้าตุ้มก็เลยจอดส่งตรงทางสามแพร่งโชคดีเพื่อน อะ อืม
แล้วก็ หันหัวกลับ ทุกท่านคนพี่แจ็คคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
จะรู้ใช่ไหม เวลามี ใครมานั่งซ้อนท้ายเรา อืม ครับ มันจะยวบ
อะมันจะโยกนิดนึง แก รู้สึกว่าเหมือนมีใครมานั่งซ้อนท้ายอืม
ครับ กึกเอาแล้ววะ ใครวะมานั่งซ้อนท้ายคือด้วยความ ที่แก อืม
เจอผีบ่อย แกดันพูดแบบไว้ว่า อ้าว จะไปไหนล่ะ
ถึงที่แล้วลงนะ แล้วแกก็ออกรถ ขี่มอไซค์ไปเรื่อย ครับ
ขี่ไปขี่ไปคนก็ลุกสู้สู้สู้สู้สู้ตามทาง อืม
พอถึงไฟแดง ติดไฟแดงมันก็มีรถเก๋งอีกคันหนึ่ง
มาขนาบข้างๆปึ๊บ มาขนาบข้างๆแกรู้สึกว่าเหมือนมีคนลงจากมอเตอร์ไซค์ ครับ
อืม แกก็เลยหันไปมองด้านด้านข้างที่มีรถเก๋งจอดอยู่ อืมอืม
ไปมองที่กระจก แกเห็นคนตัวทุ่มท้วมใส่เสื้อ เชิ้ตแขนสั้น ครับ
เห็นแต่ตัวไม่มีหัว มองผ่านกระจกรถที่สะท้อน กำลัง ลงจากมอเตอร์ไซค์แก อ่า
แล้ว เดินหายไปข้างหลัง น้าตุ้มก็พูดว่าอ้าวถึงแล้วเหรอ ครับ
โชคดีนะ ไปละ ไฟเขียวพอดีคราวนี้แกก็บึ่งเต็มที่เลย อ่า
หนีเลยแก แกกลัวว่าเดี๋ยวจะมีใครมาอีก นี่เป็นประสบการณ์ของแกฮะ เนี่ย ครับครับ ครับ
ว่าเป็นคนที่มี วีรกรรมเยอะ แน่นอนว่า คนสมัยก่อนอะ
ถ้าย้อนเวลากลับไปประมาณสักห้าสิบปี ตัดเรื่องของเทคโนโลยี
ตึกลาบ้านช่องออกไปให้หมดเลย ผมเนี่ยจินตนาการไม่ออกแน่แน่ ครับ
เพราะว่ามันห้าสิบปีแต่ถ้าจะหลับตาแล้วจินตนาการแน่นอนว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือป่ามันคือคลอง มันคือชนบทธุรกันดาร ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเรื่องเล่าต่างที่มันเกิดขึ้นกับพี่น้าลุง
ตาตาทั้งหลายแหล่ในอดีตที่เขาเจอผีกันเนี่ยผีออกมาเป็นตัวเลยนะฮะ ครับ
ออกมาให้เห็นจัดเลยว่าเนี่ยผี เนี่ย มามาแหกอกควักไส้ ใช่
มาแสดงตัวตนให้เห็นไม่เหมือนกับยุคนี้สมัยนี้เพราะฉะนั้นมันจะมีความน่ากลัวด้วยบรรยากาศ
ความน่ากลัวด้วยการปรากฏตัวของผีในยุคนั้นสมัยนั้น ฟังกี่ครั้งก็สนุก เออ ครับผม
และเป็นเรื่องเล่าที่มันเกี่ยวข้องกับวัดกับป่าช้าฟังกี่ครั้งก็สนุก นะฮะ ครับผม
ได้ครับพี่มานะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของน้าตุ้ม ครับผม
แกบอกว่า ยังมี ใช่แกบอกว่า ยังมีอีกแต่ว่าเดี๋ยวต้อง รอ ที่เขาเล่าเรื่องนี้ อืม ครับ
รอให้แบบช่วงนี้ซาซาก่อนเดี๋ยวจะไป นั่งคุยกับแกครับ
อืม ถามแกว่าแกยังทำอะไรอยู่ที่ไหนแกบอกว่า ครับ
ก็ยังเกี่ยวข้องกับวัดนี่แหละก็คือ ขายพระขายพวกเครื่องทำบุญ อืม
เครื่องสังฆทาน ออกมาจากวัดเนี้ยวัดที่แกเคยอยู่ตอนเด็กเนี่ย
ครับ อืม ฮะ แล้วก็อยู่ตรงข้ามวัดเลย ก็ยังอยู่ที่นี่อยู่เดี๋ยววันไหน ถ้ามีโอกาสไปเจอตัวแก
เดี๋ยวได้ได้นั่งคุยกันมีเรื่องอะไร แปลกๆเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่ออีกครับ
ได้ครับค่อยมาอัปเดตกันนะพี่มานะนะ ได้ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณพี่มานะมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณครับ ครับผม ครับขอบพระคุณมากครับ
แล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเราแบบพี่มานะแบบนี้
หวังว่าเราคงจะได้พบกันในสถานีผีดุของเรานะครับแล้วก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยครับ
สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบในการฟังชมประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ ทุกวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญแบบพรีเมียร์ที่แรกที่นี่คือทาง YouTube ไทยรัฐของเรานั่นเอง
ติดตามรับชมกันได้สามวันติดกับเรื่องผีๆของเราครับและในค่ำคืนวันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับ

ครั้งหน้าเรายังคงมีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ให้กับทุกท่านนั้นได้ติดตามรับชมกันเหมือนเดิม
วันนี้ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีพร้อมด้วยทีมงานสถานีผีดุ

ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดี
ผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์

โปรดติดตามตอนต่อไป